รายงานพบความเชื่อมโยงของผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดในนครย่างกุ้ง
เมื่อสัปดาห์ก่อนกับกลุ่มก่อการร้ายในรัฐยักษ์ไข่
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย

ที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ที่สนามบินนานาชาติย่างกุ้ง
นี่ก็เป็นภาพขวดเครื่องดื่มชูกำลังสี่ขวดพร้อมกับน้ำมัน
เข้าไปตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่มีผู้มาวางเอาไว้
ด้านข้างของเคาน์เตอร์ขายตัวเครื่องบิน
ภายในอาคารผู้โดยสารหนึ่งสนามบินนาชาติย่างกุ้ง
ท่ามกลางข้อกังวลว่านี่อาจจะเป็นวัตถุต้องสงสัย
ที่สามารถนำไปใช้ประกอบเป็นระเบิดได้
ซึ่งหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเปิดเผยนะครับว่า
ผู้ก่อเหตุน่าจะต้องการสร้างความหวาดกลัว
ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากตลอดช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกิดเหตุระเบิด สี่ ครั้งที่นครย่างกุ้ง
โดยมีเป้าหมายเป็นห้างสรรพสินค้าและสถานที่ราชการ
ซึ่งเหตุล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์
คนร้ายวางระเบิดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำภาคย่างกุ้ง

แต่ว่าสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันนะครับว่า
พม่าได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยก่อเหตุได้แล้ว
โดยหนังสือพิมพ์เมียนมาร์ไทม์เปิดเผยว่า
พม่าเพิ่งจะลบแถลงการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทางการพม่าได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเป็นชาวมุสลิมสามคน

ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกลุ่มมีความเชื่อมโยง
กับกลุ่มก่อการร้ายในรัฐยะไข่ด้วย